คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะตำรวจเขาได้รับแจ้งมันมีอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุรถคว่ำทีนี้พอจะเข้าไปตรวจสอบเจอวัยรุ่นสามคน
ทำไมหนีตะเกียกตะกายจังเลยอะ
สุดท้ายไปค้นรถเจอสามแสนกว่าค่ะ
ไม่ได้สามแสนกว่าบาทนะสามแสนกว่าเม็ด ยาเสพติดนี่แหละคุณผู้ชม
เห็นสภาพรถไหมล่ะตำรวจสพชะอวดแล้วก็กู้ภัยเนี่ย
เขาได้รับแจ้งว่ากระบะคันนี้มิซูบิชิสีดำอะ
ขับมาเร็วเลยนะลื่นเสียหลักตกลงไปข้างทาง

เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงถนนสายเชียนใหญ่ควนหนองหง
ที่ตำบลบ้านตูนอำเภอชะอวดของนครศรีค่ะ
แล้วในรถเนี่ยมีคนอยู่สามคนเป็นวัยรุ่นผู้ชาย
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแหละ เอ้ยน้ำแข็งธรรมดาคนได้รับบาดเจ็บมันต้อง
โอ้ช่วยผมด้วย ผมอยู่ตรงนี้ช่วยผมด้วยมันต้องอย่างนี้ดิ ใช่
แต่นี่เปล่าเลยตะเกียกตะกายออกจากรถเอง
คือไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่หรือกู้ภัยเข้าไปช่วยเลยอะ อ๋อ
มันแหม่งมันแปลกมันมีอะไรนะ
แล้วยิ่งตกใจอีกนะสามคนนี้พอเห็นตำรวจนะคะ
วิ่งหนีไปเฮ้ยมันไม่ใช่ละ ไม่รอการช่วยเหลือหน่อยเหรอ
นี่ไงมันไม่ใช่แล้วคือถ้าเกิดคุณจะไม่ไปโรงพยาบาล
ก็บอกเจ้าหน้าที่ดีว่าเฮ้ยผมไม่เป็นอะไรมาก
ไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรอกแต่นี่ไม่ได้อยู่ดีไง
วิ่งหนีแล้วกล่องพัสดุที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะ
โอ้ยเจออยู่สองกล่อง เปิดข้างในหน่อยสิ อ่า
ว่ามันมีอะไรอาจเจ้าหน้าที่ก็กรีดกรีด กรีด ดู เอาอะไรมานะ
เปิดมาปั๊บอ้าวอะไรอะมันเป็นห่อ
บห่อแบบนี้ เออมันคุ้นนะนี่แหละ
ไม่ใช่กะปิแน่นอน ไม่ใช่กะปิค่ะ
ไม่ใช่เคยอะไรเลยนี่คือยาบ้าโอ้โห

ก็ให้พิสูจน์หลักฐานตรวจยึดทั้งหมดเลยนะ
แล้วก็เอาตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สพชะอวดแน่นอนต้องไปตรวจสอบ
ผู้ครอบครองชื่อของผู้ครอบครองว่าเป็นใครเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ติดตามวัยรุ่นทั้งสามคนมาสอบนี่ตำรวจเขาก็เทมาเม็ดสีส้มแบบนี้
เอานับเรียงกันได้อย่างที่บอกค่ะสามแสนกว่าเมตร
เชื่อว่ายาบ้า คงจะเตรียมไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคใต้นั่นแหละครับ
แล้วรถก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะคะ ครับ